พาไปที่อุดรธานีที่วัดกุฎแห่ธรรมิเวกค่ะ
เปิดปากถ้ำจอราเข้
ตอนนี้ก็เลยมีประชาชนลังไหลไปขอโชคกันแน่นวัดเลย
บรรยากาศที่วัดกุฎแห่ธรรมวิเวก
ตำบลนาซายอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ที่แห่งนี้มีครอบครัวหลาก
หลายครอบครัวเดินทางมาจากทั่วทุกหนทุกแห่ง
จะมาขอโชคขอลาบกันที่วัดแบบนี้
แล้วก็คือเห็นไหมคนคึกคักมาก
รถก็จอดเรียงรายอยู่เยอะเต็มสองฝากถนนเลย
บางคนเนี่ยต้องจอดไกลวัดหน่อยแต่ก็ไม่หวั่นนะ
จอดไกลเท่าไหร่ก็ค่อยเดินย้อนกลับมา

แล้วก็ผ่านมาตรการคุมเข้มรักษาความปลอดภัย
ก็คือเรื่องของการวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือ
พอไปถึงแล้วค่ะจุดที่ทุกคนรอคอยก็คือนี่ค่ะ
รูปปั้นจราเข้หน้าสาราการประเรียน
ใครมาที่นี่แล้วก็ต้องไปจ้องมอง

มองอะไรคุณชนะ รู้ไหมตาค่ะ ดู อะไรอะ
ดูตาเหรอ ดูตาของรูปปั้นจอราเข้
ไอ้เข้มันก็ร้องกลับมาสิบอกว่า
อ๋อจะจ้องกันแบบนี้ไปอีกนานไหมคะคุณ

เพราะบางคนเนี่ยนะคะบอกว่าจะมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ในตาของจราเข้ แต่บางคนไม่มองตาก็ได้อะ จริงดิ
เอามองอะไรอะ มองฟัน มองฟันค่ะ ฟันเนี่ยมีกี่ซี่เนี่ย
มองไปเลยค่ะแล้วก็นับ ได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ไม่ได้ งานนี้มาเพื่อให้เหรอหรือยังไง ต้องมองมองแล้วก็นับด้วยนะ
แต่ละคนก็ทำกันไปตามความเชื่อของตัวเอง มีมองอะไรอีก
มองแล้ว มองหน้ามองตากัน

คุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้พระอาจารย์วัดกุฎแห่ที่จะมาทำพิธีเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นก็มาเหมือนกัน
มาทำพิธีอยู่ประมาณสามสิบนาที

ใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ต้องชื่นชมนะ

ถูกคนมันแน่นอะนะแต่ก็โอเคเข้าใจได้นะคะ

ในขณะที่ทำพิธีทุกคนต้องให้ความร่วมมือนอกจากสวมหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ
ทุกคนต้องปิดเสียงโทรศัพท์นะ
เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนในการทำพิธี

พระอาจารย์จะโปรยทานให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำพิธี

ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนรอคอยอย่างน้อยก็ได้
ลึกกับไม้ติดติดมือกลับบ้าน

ทีนี้พอท่านโปรยทานเรียบร้อยก็เดินเข้ากุฏิ
แต่ก็ให้ลูกศิษย์เขียนอะไรไว้บางอย่างที่กระดานด้วยเหมือนกัน

แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโชคของใครของเขานะคะเรา
เพียงแค่นำเสนอให้ทราบเท่านั้น อู้ช่างภาพเยอะมาก ช่างภาพเราอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่เห็นเลยอะ คนเยอะคนเยอะช่างภาพเราเดินไม่ได้ เอาเอาเอาเอาแป๊บเดียวนะพอแล้วพอแล้ว ยังไง ให้เห็นแค่นิดเดียว คนเยอะค่ะช่างภาพเราเดินไม่ทันนะคะขออภัยจริงๆคุณผู้ชม ไปโฟกัสอะไรตรงนั้น ไม่อยากให้แบบไปไป